ช่วงนี้หากใครไปเดินที่คลองพดุงกรุงเกษมก่อน
อันนี้อาจจะเป็นตลาดชุมชนตลาดต้นไม้ของซื้อของขายต่าง

เพราะว่ามีการจัดตลาดร้อยเรื่องราวนวัตกรรมและพลังงาน
ทันสมัยให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
แล้วก็ได้เข้าไปดูเรื่องของเทคโนโลยีกัน
และตอนนี้เพื่อให้ประชาชนรู้จักนวัตกรรมเทคโนโลยี
ของผลิตภัณฑ์ด้านพลังงานราคาประหยัด
ภาครัฐนำมาจัดแสดงไว้ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
มีอะไรน่าสนใจและมีอะไรที่น่าทึ่งบ้าง
ติดตามได้จากรายงานของคุณณัฐนิชาดอนสุวรรณเลยครับ
เซลล์แสงอาทิตย์ขนาด ห้า กิโลวัตต์
นำมาติดตั้งในรถพ่วงผสมผสานกับเครื่องปั่นไฟฟ้า
เพื่อนำไปใช้สูบน้ำบรรเทาปัญหาภัยแรง
ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
รถพ่วงสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์คันนี้

ส่งเสริมการใช้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์

ถูกนำมาจัดแสดงในตลาดคลองพดุงกรุงเกษม

แต่อันนี้มันเป็นพลังงานสะอาดที่เราผลิตได้จากจากแสงอาทิตย์
เก็บประจุลงแบตแล้วก็เอาไฟในแบตเนี่ยต่างๆเนี่ย
ไปใช้ขับเคลื่อนมอเตอร์ ปั่นน้ำ

ปั่นกระแสไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากการสลับการทำงานของระบบกำเนิดไฟฟ้า

เพียงแค่จอดรถในพื้นที่เป้าหมาย

หากต้องการสูบน้ำผิวดินก็เลือกท่อพญานาค
ซึ่งวิธีการก็คือนำปลั๊กค่ะไปเสียบเข้ากับตัวเครื่อง
จากนั้นก็สับเบเกอร์ขึ้นค่ะ

ว่าต้องการปั่นไฟจากเซลล์แสงอาทิตย์
หรือว่าจะเป็นการปั่นไฟจากเครื่องปั่นไฟค่ะ
เพียงเท่านี้ระบบก็จะทำงานปั่นไฟได้ทันทีค่ะ
รถพ่วงสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์คันนี้
ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท
ใช้เวลาผลิตประมาณ สามถึงสี่ เดือน

คือยานยนต์ไฟฟ้าที่นำมาจัดแสดง

ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาท
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าราคา หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าไม่ปล่อยของเสีย

พร้อมจัดรถบัสไฟฟ้าบริการรับส่งประชาชนฟรี
เส้นทางจากสนามม้านางเลิ้ง
และสถานีรถไฟหัวลำโพง
ถึงตลาดคลองพดุงกรุงเกษม
งานนี้ยังนำระบบจัดการพลังงานในอาคารมาจัดแสดง
สามารถรายงานผลการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในอาคารแบบเรียลไทม์
ค่าติดตั้งชุดละ สามหมื่นสามพัน บาท ตามขนาดอาคาร
ส่วนใครที่อยากมาช็อปอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกและประหยัดพลังงาน
ที่นี่ก็มีขายในราคาถูกกว่าท้องตลาดร้อยละห้าถึงร้อยละสามสิบค่ะ
ทำจากพลาสติกชนิดพิเศษน้ำหนักเบาปลอดภัย
ที่นำร่องใช้ในพื้นที่ภาคใต้
และมีแผนจะเริ่มทำตลาดกระจายในหลายจังหวัด
ชมช็อปได้ความรู้ด้านนวัตกรรมพลังงานแล้ว
ยังสามารถเลือกชิมซื้อสินค้าโอท็อป
ของดีจากชุมชนรอบโรงไฟฟ้า
และชุมชนใกล้พื้นที่แหล่งสำรวจและผลิตปิโตรเลียม

โดยงานนี้จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ณัฐนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม

คุณผู้ชมไปได้เลยเพราะว่าเขามีการจัดงานในโซนของพลังงานพาชม

พลังงานพาชิมมีของกินด้วย อย่านึกว่ามีแต่นวัตกรรมเทคโนโลยีนะฮะ
พาชิมพาช็อปพาเพลินมีหมดเลยนะครับ

ไปชมไปชิมไปช็อปไปแชะเต็มที่
แล้วเขาบอกว่าจะได้เห็นว่างานวิจัยไทยของเราเนี่ย
เป็นงานวิจัยที่โอ้โหสุดยอดแล้วก็นำมาใช้งานได้จริง
มีนักศึกษามีสถาบันการศึกษามาให้ข้อมูลเยอะแยะเลย